คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้แน่นอนว่าข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงนั่นก็คือมาจากข่าวเมาส์ข่าวลือที่แชร์กันเยอะมากๆเลยนะคะ
ในเรื่องของว่าความสัมพันธ์คู่รักมาราทอนเก้าปีอย่างเวียกับเบลล่าจบลงแล้ว
หลายคนแชร์แบบนี้แล้วก็หลายคนยังคาใจอยู่นะว่าตกลงแล้ว
เขาเลิกกันจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะทันทีที่ข่าวแพร่สะพัดออกไปค่ะ
อย่างชาแนลในของบันเทิงไทยรัฐในยูทูป
แฟนเข้ามาแสดงความเห็นกันเยอะเลย
หลายคนนะคะคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันบอกว่า

เสียดายแล้วก็เสียใจกับทั้งคู่ด้วย

ที่แฟนคลับไปคอมเมนต์ถามว่าข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย

แต่ก็มีอีกเป็นจำนวนมากนะคะที่ส่งกำลังใจกับทั้งสองคน
บอกว่าหากว่าทั้งคู่ตัดสินใจกันดีแล้ว
ก็จะเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่
แล้วก็จะติดตามผลงานของทั้งคู่ตลอดไปนั่นเองนะคะ
เชื่อว่าหลายคนคงรู้สึกเหมือนกันนะว่าเสียดายคู่นี้

บันเทิงไทยรัฐพาคุณผู้ชมไปย้อนฟังความรู้สึกของพี่เวียหน่อยดีกว่า
ที่เคยเปิดใจกับคุณเรในรายการไทยรัฐท้อกเมื่อสองปีที่แล้ว
เป็นความรู้สึกสุดซึ้งของพี่เวียที่มีต่อสาวเบลล่า
พี่เวียพูดประโยคนี้เลยนะคะดีใจมากที่ได้เจอกันค่ะ
เป็นผู้หญิงที่ เพอร์เฟคมาก
เป็น ลูกที่กระตันยูที่สุดนะครับตั้งแต่ผมเคย เจอ
คือชื่นชมมากแล้วก็ดีใจ มากๆเลยที่แบบ ได้เจอกัน
อยากให้มีคนรักเขาแบบนี้แบบไปนานแสนนาน
แล้วก็อยากให้เขาสร้างรอยยิ้มให้กับ ทุกคนที่รักเขา

อยากให้ เขามีความสุขมากที่สุดในทุกๆวันเลยจริงๆครับ

ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ไปติดตามการเปิดใจของพี่เวีย
ทางโซเชียลมีเดียของไทยรัฐค่ะ

เอาเป็นว่าเราเองก็ยังไม่ได้ฟังจากปาก

ยังไงก็ตามรอการเปิดใจของสาวเบลล่ากันอีกทีแล้วกัน
เพราะว่าสาวเบลล่ามีคิวออกงานอีเวนท์ที่ห้างดัง
ที่จังหวัดอายุทยาในวันอังคารหน้านี่เองนะคะ
ส่วนเมื่อวานเราได้มีการพูดคุยกับผู้จัดการส่วนตัว
ไปด้วยนะคะรวมไปถึงทางผู้จัดการส่วนตัว
ของทั้งเวียและเบลล่าเนี่ยเป็นคนเดียวกันนะคะ
เปิดใจด้วยตัวเองดีกว่าเพราะว่าเรื่องนี้

แม้ว่าเขาจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ตามนะคะ